พูดถึงวันเด็กคุณผู้ชมเราก็จะพูดถึงเด็กที่เคยฝากผลงานละครมากมาย
หลายคนเนี่ยพอเห็นหน้าปุ๊บโอ้โหร้องอ๋อเลย
เพราะว่าฝีไม้ลายมือทางการแสดงเนี่ยโอ้โหมันประทับอกประทับใจพี่ป้าน้าอาเหลือเกิน
วันเวลาผ่านไปน้องหนูเหล่านี้เขาเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงกันบ้าง
หล่อสวยขึ้นแค่ไหนพาคุณผู้ชมไปดูกัน
เริ่มกันที่คนแรกเลยค่ะน้องใยไหม
ชินารดีคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็เอ็นดูนะคะ
หน้าตาบ้องแบ๊วฉายแววความสวย
จนได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่เด็กเลย
มีผลงานโฆษณามากมายนะจนไปเตะตาผู้จัดละครค่ะ
ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงในฐานะนักแสดงเด็ก
ซึ่งน้องใยไหมเนี่ยก็ฝากฝีมือทางการแสดงไว้เยอะมากคุณผู้ชม
เปิดไปช่องไหนช่วงก่อนเนี่ยโอ้โหจำได้เลย
ใช่น่ารักมากหน้าตาจิ้มลิ้มคุณผู้ชม
และบทบาทที่ทำให้ทุกคนจำได้ก็คือ
บทน้องไข่ตุ๋นในละครลิขิตเสน่หาจำได้
ใช่ค่ะซึ่งภาพหนูน้อยตาโตแก้มป่องก็กลายเป็นภาพจำตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้
ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมาแล้วสิบสี่ปีคุณสิบสี่ปีนะ
ตอนนี้กลายเป็นสาวสวยวัยสิบเจ็ดแล้วเนาะแล้วก็ลงแล่นอยู่ในวงการบันเทิงด้วยเนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นนางเอกดาวรุ่งช่องวันที่เตรียมมีผลงานออกมาให้ดูกันอีกหลายเรื่องเลยสวยน่ารักมาก

แต่ฉันจำผลงานน้องได้จากโฆษณาโฆษณาหนึ่ง

แม่หนูเกลียดผู้ชาย

อนะคะ น่ารักมากเนอะ

คุณผู้ชมมาต่อละกันอดีตสาวน้อยมากความสามารถคนต่อมาน้องชาเล็ตวาสิตาค่ะ
สาวน้อยลูกครึ่งไทยเยอรมันคุณผู้ชมดูหน้าซะก่อน
คนนี้ออกแนวแบบเข้มนิดนึงเป็นฝรั่งที่หน้าเข้ม
เออนะคะเห็นหน้าแล้วหลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดีนะคะ
เพราะว่าอดีตหนูน้อยคนนี้ก้าวเข้าสู่วงการมาตั้งแต่สามควบ
ซึ่งเธอเนี่ยคือผู้ที่เคยฝากฝีมือทางการแสดงในบทบาทเรยาตอนเด็ก
นี่ชุดนี้เลยฝีมือไม่พออย่างเดียวฝีปากด้วยอุ้ยด่าแซ่บมาก
เรยาจากดอกส้มสีทอง ค่ะ
คุณบอกเลยนะคะว่าบทบาทนี้มันจำมันเป็นที่จดจำของแฟนในละครยุคนั้นเลย
แล้วก็ยังมีผลงานทางการแสดงผ่านทางสังกัดช่องน้อยสีนะไว้อีกมากมายเลย
จากบทเรยาตอนนั้น ผ่านมาจนถึงตอนนี้น้องชาเลตในวัย สิบแปด ปีค่ะ
ยังคงเติบโตในเส้นทางบันเทิงสวยเลยอะ
ล่าสุดสาวน้อยคนนี้เตรียมขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวแล้วนะสังกัดช่องวัน

ด้วยการประกบกับพระเอกรุ่นพี่ไปเลยชอนจินดาโชติ
ผ่านละครเรื่อง สองสี่หนึ่งศูนย์ แม่สื่อตัวร้ายกับนายไปลิส

กับนายโปรลิสหรือเปล่าอันนี้นะคะ
เตรียมรอดูฝีมือทางการแสดงของนางเอกป้ายแดงคนนี้กันอีกไม่นานเกินรอแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะปิดท้ายกันที่อดีตนักแสดงเด็ก
คราวนี้ขอเปลี่ยนมาเป็นนุ่มหล่อดีกว่านี่
จำได้หรือเปล่าภาพตอนเด็ก
น้องคนนี้ก็คือน้องแม็กซ์นัทพัฒน์ค่ะ
อดีตนักแสดงเด็กที่แจ้งเกิดจากบทบาทวันเฉลิม

ทองเนื้อเก้าลูกแม่ลำยองนี่ไงนะฮะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อุ้ยหลายคนนะบอกว่า
ดูเหลือเกินกับบทบาทที่ได้รับนะคะ

หลุมรักกันทั่วบ้านทั่วเมืองไอ้วันเฉลิมคนนี้นะฮะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมาแล้วสิบปีคุณผู้ชมค่ะ
เฉลิมกลายเป็นนุ่มน้อยวัยสิบห้าปีแล้ว
ฉายแววความหล่อเข้าขั้นพระเอกได้ไม่ยากนะคุณผู้ชม
และผลงานละครเรื่องล่าสุดของน้องแม็กซ์ค่ะ
ออกสู่สายตาให้แฟนละครได้ชมกันแล้ว
ก็คือเรื่องเกมรักทรยศ
เป็นละครรีเมคชื่อดังนะฮะจากเกาหลีค่ะ
ครั้งนี้ก็มารับบทเป็นลูกชายของนางเอกพี่แอนทองประสมนั่นเอง

ว่าจะเป็นอนันดาแล้วก็แพทริเซีย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนรอชมเลยนะคะ
โตมาอย่างมีคุณภาพค่ะ

เขาสูงเลยพวกเรากันไปแล้วอะเนาะ
ใช้คำได้แรงมากเลยไม่อย่างนั้นเรา

ที่สมอง เพราะมันแรงมาก

คุณผู้ชมไม่เป็นไรหน้าเด็กเราก็เพิ่งโบท็อกได้นะ คะ เออ เลิศ